มาดูความคืบหน้าของแก๊งอันตภัณฑ์งานบวชกันหน่อยนะครับ
เมื่อวานนี้ศาลท่านก็พิจารณาแล้วว่าไม่ให้มีการประกันตัว
เนื่องจากพฤติกรรมนั้นเป็นพยันตรายต่อพยาน
รวมทั้งไม่เคารพต่อกฎหมายด้วยก็ต้องถูกนำตัวไปฝากหางที่เรือนจำทันทีครับ
ส่วนเอกฝัยหัวหน้าแก๊งครั้งนี้ตอนไปจับกลุ่มสำนึกผิดร้องไห้ขอโทษสังคมบอกว่าทำไปเพราะความเมา
แต่ก็ไม่ทันคุณผู้ชมแน่นอนก็ถูกดำเนินคดีร่วมกันกับคนที่ไปก่อเหตุในโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ทั้งหมดเลยนะครับ
เมื่อวานตำรวจสนบางขุนเทียนส่วนที่กำลังกันกับทหารเข้าไปคุมตัวนายวันลบนุชแฟงนะครับ
ซึ่งฉายาเขาคือเอกไฟครับอายุสามสิบสองปี
ผู้ต้องหาคดีบุกโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ทำร้ายร่างกายครูอาจารย์นักเรียนและรปภจนบาดเจ็บกันไปตามๆกัน
ก็ไปค้นบ้านอยู่ซอยกำนันแม้นสิบสามแยกสิบสองซึ่งจากการสอบสวนเอกฝัยเป็นหัวโจกในการก่อเหตุในครั้งนี้นะครับ
เอกฝัยเนี่ยตอนเข้าไปจับกลุ่มและออกมาเจอกับนักข่าวร้องไห้เลยครับ
จริงแล้วต้องการจะเข้าไปพบผู้อำนวยการโรงเรียน
เพื่อขอเจรจาเท่านั้นเองนะครับ
ขอโทษแทนน้องด้วยเพราะว่าผมเข้าไปสุดท้ายไปห้ามน้อง
แล้วมันมีรูปอยู่ในนั้นผมก็เลยต้องโดนไปด้วยครับฝาก
ขอโทษตามสื่อทุกที่ครับโลกโซเชียลด้วยครับ
เพราะว่าบางคนเข้าไปก็ไม่ได้ทำอะไรก็มี

เราไม่ได้แก้ตัวครับเรื่องจริงครับขอบคุณครับ
คือเหตุการณ์นี้มันแยกยากมากจริงอะค่ะว่าใครบ้างเข้าไปห้าม

ก็ส่งมาแบบแหมมาขอโทษเมื่อมันสายเกินไปแล้วนะ

สำหรับการตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องหา

ซึ่งก็กระจายกันอยู่ตามห้องเช่าอพาร์ทเมนต์หอพัก
ใกล้เคียงกันในซอยกำนันแม้นสิบสามแยกสิบสอง

ซอยเอกชัย สามสิบ สี่สิบหก แล้วก็สี่สิบ

ก่อนนำมาประกอบสำนวนคดีแต่ละจุดนะฮะ
ตำรวจทหารต้องดูแลความปลอดภัยหนานแน่นป้องกันเหตุ
เพราะว่าแน่นอนพอรู้ข่าวคนก็จะไปหลอกใช่ไหม

ผลการค้นตามบ้านของผู้ต้องหาไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายแต่อย่างใด
นะครับ พนักงานสอบสวนสนบางขุนเทียน
ได้นำตัวผู้ต้องหาจำนวน ยี่สิบ คนไปฝากหางต่อสารอาญาธนบุรี
ส่วนผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนอายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ยคุมตัวไปฝากขังที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
ถนนกำแพงเพชรผลัดแรก สิบสอง วัน
พร้อมแจ้งข้อหาหกข้อหาด้วยกัน
ร่วมกันบุกรุกโดยใช้กำลังประทุษร้าย

ร่วมกันทำร้ายร่างกายร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่น
ร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ใช้กำลังประทุษร้ายและดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในเขตวัดหรือศาสนสถาน
ท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวนะครับ
ส่วนเยาวชนหญิงผู้เสียหายที่ถูกลวนลาม
น้องจำได้น้องจำไฝจำหน้าได้
กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุต่ำกว่า
ห้า ปี นะครับ
จากนี้เนี่ยก็ยังรวบรวมหลักฐานนะฮะออกหมายจับเพิ่มเติมอีกสามคนด้วย
น้องบอกเนี่ยคนนี้เอไฟแหละเป็นคนมาหอมแก้มลวนลามจำไฟได้นะครับ
เมื่อวานนี้สารท่านพิจารณาสารไม่อนุญาตให้ประกันตัว
เนื่องจากว่าพฤติกรรมของผู้ต้องหาทั้งหมดกับพวกไม่เคารพต่อกฎหมาย
หากปล่อยตัวชั่วคราวไปตามที่ครอบครัวมีการทำเรื่องไปเนี่ย
อาจจะเป็นพยันตรายแก่พยานบุคคลที่เห็นเหตุการณ์ได้
ทำให้เกิดความเสียหายต่อพยานหลักฐานได้
เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็นำตัวทุกคนผู้ต้องหาทุกคนไปยังเรือนจำทันทีครับ
และมีเยาวชนสี่คนก็ไปที่สารเยาวชนและครอบครัวกลาง
สารเองก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวเช่นเดียวกันนะครับ
ทีนี้บรรยากาศที่วัดสิงห์คุณผู้ชมนี่นักข่าวเราไปดูนะครับ
เมื่อวานเนี่ยพระลูกวัดยังคงทำกิจของสงฆ์อยู่ตามปกติ
ทีมข่าวเราก็ไปสอบถามพระลูกวัดรูปหนึ่งบอกว่า
แล้วก็เก็บตัวเงียบไม่ยอมออกมาพูดคุยกับใครกระทั่งช่วงเช้ามืดของของเมื่อวานนะฮะได้มีการโทรศัพท์นะให้ญาติเนี่ยมารับกลับไปอยู่ที่บ้านหน่อย
อยากกลับบ้านเพื่อทำใจให้สงบ
ตลอดสามวันที่บวชพระมณ์เทียนยังไม่ได้มีการออกไปบินทบาทเลยนะครับ
ไม่ทำวัดเช้าไม่ทำวัดเย็นเลยครับ
แต่ว่าเจ้าอาวาสเองก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะฮะ
เพราะเข้าใจว่าตอนนี้สภาพจิตใจเป็นอย่างไร

อีกทั้งเมื่อวานเองทางครอบครัวเองของพระมณ์เทียนเองก็ยังไม่ได้มีการติดต่อกลับมา
แต่ว่ามีการเปลยว่าตอนนี้พระมณ์เทียนมีความคิดที่จะขอศึกเลย
ขอลาศิกขาเลยแต่ครอบครัวยังไม่ให้ศึก
จะมีการปรึกษาทางเจ้าอาวาสก่อน
ไม่แน่อาจจะมีการทำเรื่องย้ายวัดหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะว่าต้องการทำให้ศึกษาพระธรรมอย่างสงบ
และขอให้เรื่องราวนี้จบลงเพียงเท่านี้
อันนี้เป็นเรื่องราวที่ครอบครัวเขาฝากบอกมา
เรื่องของคดีความก็ว่าไปตามคดีความของกลุ่มคนที่ไปก่อเหตุ
สวดพระท่านให้ท่านได้ศึกษาพระธรรมแล้วกัน

ใช่ก็อุตส่าห์บวชบอกว่าอยากจะบวชให้พ่อแม่สิบห้าวันนะคะ